พลังโกรธของมนุษย์เมียนะครับถ้าสามีหรือว่าผัวจิตไม่แข็งจริงๆ ให้อยู่เฉยๆ ให้เธอทำไปก่อนแบบเหตุการณ์นี้ฮะ ค่ะ อืม
นี่ไม่ใช่อู่เคาะพ่นสีที่ไหน แต่ว่าที่เธอกำลังเคาะอยู่นั้น เธอเคาะเนียนและละเอียด เนียนเพราะอะไร เนียนเพราะว่าเคาะไปแบบทุกพื้นที่ของรถ ละเอียดก็คือ อื้อฮือ
คือไม่รู้ปัญหาว่ามีปัญหาอะไรกัน
แต่ทุบทั้งคันกระจกหน้ากระจกหลังตัวถังฝากระโปรง
ทุบจนพอใจแล้วเธอจากไปแบบเงียบ
ผู้หญิงเจ้าของคลิปเนี่ยบอกว่าไม่ได้ตั้งใจจะไปยุ่งเรื่องผัวเมียเขาหรอกนะ
แต่ถ่ายคลิปเอาไว้เพราะตกใจแล้วถ่ายไว้เป็นหลักฐานด้วย
เพราะอะไรกลัวว่าคุณภรรยาท่านนี้จะไปทุบรถของเธอที่จอดอยู่ติดติดกัน
ถามว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้นเจ้าของคลิปบอกว่าไม่ได้ถ่ายแล้วนะฮะ
แต่พอเมียไปแล้วเนี่ยเห็นสามีครับเห็นสามีเดินออกมาดูสภาพรถ
แล้วก็สายหน้าอย่างเศร้าจากนั้นครู่นึงเขาก็ขับรถออกจากตรงนั้นไป
นี่ฮะอย่าไปยุ่งกับเธอ

อ่า ขับออกไป อะไรนะ ขับออกไป มีอารวาสสักนิดไหม มีฉุนเฉียวอารวาสอยากตบโชว์
คุณจะกล้าไหมดูจากฝีมือการทุบรถเนียนละเอียดเมื่อกี้คุณจะกล้าไหม
กมือขึ้นมาอีกมือหนึ่งตามมาด่วนเลย
สวัสดีจ้ะ คุณเมียเชิญตามสบาย นั่น